คุณผู้ชมครับไปตามกันต่อครับกับคดีที่จังหวัดนครราชศรีมา
มีคนงานที่เฝ้ารถนะเอาไปเจาะน้ำบาดาน
แต่เขานอนรอที่รถเพื่อที่จะรอรับงาน
ปรากฏว่าพอไปเจอเนี่ยไฟไหม้รถทั้งคัน
ตอนแรกคนงานหายไปไหนสุดท้ายกลายเป็นซากศพอยู่ในรถนะ

แต่การตรวจสอบที่ศพผู้ตายเนี่ยพบว่าเอ๊ะทำไมกระโหลกศีรษะยุบ
นั่นหมายความว่าเขาถูกทำร้าย
แล้วทำลายหลักฐานด้วยการเผาใช่หรือไม่
มันคือการฆาตกรรมอำพลางนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สพวังน้ำเขียวครับ

เป็นรถเจาะน้ำบาดานก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
อบตวังน้ำเขียวเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้
รถเจาะน้ำบาดานอยู่นะฮะในพื้นที่ของบ้านวังไผ่

สงบไปเจอร่างของนายสมานแฟร์สันทิอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นชาววังน้ำเขียวเสียชีวิตในกองเพลิง
สภาพไม่เกรียมดำเป็นต่อตะโก
แต่ว่าไปเจอเนี่ยกระโหลกยุบใกล้กัน
กระเป๋าสัมภาระก็ยังคงวางอยู่
เจ้าของรถแล้วก็เป็นในจ้างของผู้ตายบอกว่า
ก็รับงานมาขุดเจาะน้ำบาดานในพื้นที่วังน้ำเขียว
จริงก็มีคิวจะไปต่ออีกหลายพื้นที่
ก็เลยให้นายสมานอนเฝ้ารถเอาไว้
ส่วนเหตุเพลิงไหม้เนี่ยไม่น่าจะมาจากอุบัติเหตุหรือว่าเครื่องยนต์ขัดข้อง
แต่คิดว่าคนร้ายจงใจมาขโมยรถแล้วผู้ตายเนี่ยไปขัดขืนหรือว่า
ไปต่อสู้กันก็เลยโดนทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็โดนเผาอะไรแบบนี้

นายสมานเนี่ยขับรถไม่เป็นแต่ปรากฏว่ารถมันมีการขยับไปจากจุดที่จอดจุดแรกสักประมาณสิบเมตร
นั่นหมายความว่ามีคนพยายามจะขับรถขยับไป
คนร้ายอาจจะลากจูงไปหรือเปล่าแต่รถมันถูกล็อกเอาไว้ไง
จังหวะนั้นนายสมานก็น่าจะเข้าไปเห็นพอดีเลยถูกทำร้ายด้วยการทุบศีรษะ
แล้วก็เอาไปวางไว้ที่เบาะคนขับแล้วก็จุดไฟเผาอำพลางคดี
ล่าสุดวันนี้ครับตำรวจเรียกพยานและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยเนี่ยฮะแล้วก็ญาติด้วยนะ
รวมทั้งเจ้าของที่ดินไปสอบปากคำ
พันธุ์ตำรวจโทจิตกรโพคำรองภูมิกับการสพวังน้ำเขียวบอกว่า
คดีนี้ไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป

อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่แล้วก็หาบ่อแสของคนร้าย
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้ไม่เกรียม
ก็ต้องส่งไปผ่าธนสูตรอีกทีหนึ่ง
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปว่า
มันเกิดจากอุบัติเหตุหรือเป็นการถูกทำร้ายก็คือฆาตกรรม